หน้าบ้านท่านหรือในหมู่บ้านท่านมันเป็นยังไงบ้าง

เชื่อหรือไม่ว่าไอ้หลุมบนถนนนะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง

กระบะไม่ชินเส้นทางเห็นหลุมปุ๊บ

โอ้หักหลบ หักหลบแล้วไปชนมอเตอร์ไซค์อะ สภาพกระบะ

มีคนตายคุณผู้ชม ค่ะ ตายสอง สาหัสอีกสองนี่พุ่งเข้าไปอย่างเงี้ย โอ้โ ห โอ้โห ครับ
เกิดขึ้นบนถนนสุวรรณสอนมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองนครนายก
ก่อนถึงวัดหนองเตยอำเภอเมืองนครนายก
ผู้เสียชีวิตท่านแรกชื่อนางสาวทองใบทองทาอายุหกสิบสองปี
โดนกระบะขาวคันนี้แหละของนายอดีศักดิ์จันปิดกอายุสามสิบปี
พุ่งชนตอนที่เธอเนี่ยยืนใส่บาทตอนเช้า กระเด็นเข้าไปนะ
กระเด็นเข้าไปเสียชีวิตบริเวณบ้านหลังหนึ่งครับ

แล้วที่บอกว่าเธอยืนใส่บาทอยู่นั่นหมายความว่ามีพระสงฆ์อยู่ด้วย
ฮะแต่พระสงฆ์กระโดดหลบทันคุณผู้ชมฮะ

แล้วกระบะขาวคันนี้ก็เสียหลักไปชนมอเตอร์ไซค์อีกคันนึง
ทะเบียนสองสามสี่นครนายกของนางสาวมายุรีสุขใหญ่
ที่มากับลูกชายก็มากับหลานอายุสองขวบรวมสามคน
คือคุณมะยุรีเนี่ยแกรอส่งลูกชายขึ้นรถไปทำงาน
คนในบาดเจ็บสาหัสครับ

คุณมายุรีไปเสียชีวิตในเวลาต่อมาที่โรงพยาบาลครับ

คนขับกระบะอย่างนายอดีศักดิ์บอกว่า
ผมมาขับรถมาจากสุพรรณจะไปหาแม่ที่ปราจีนบุรี
มาถึงจุดเกิดเหตุตรงนี้มันเป็นหลุมขนาดใหญ่เลยนักข่าว
ผมก็ไม่ชินเส้นทางไงก็มาจากสุพรรณน่ะ

โอ้โห เนี่ยถนนมันเป็นอย่างเงี้ยที่เขาต้องขับผ่าน
เขาเห็นปุ๊บก็หักหลบเลยครับเสียหลักพุ่งไปชนคน
มันเป็นสัญชาตญาณนะเนอะ ใช่เออ โอ้โหดูหลุมขับยังไงอะเนี่ย
สุดท้ายชนคนชนมอเตอร์ไซค์จนมีผู้เสียชีวิตไปสองคนอย่างที่รายงานไป
ฟังชาวบ้านหน่อยคุณผู้ชม คือคุณอดิศักดิ์แกอาจจะไม่ชินเส้นทาง ค่ะ
ไม่ใช่คนในพื้นที่แต่ชาวบ้านเนี่ยชิน ชาวบ้านบอกถนนเส้นนี้นักข่าว
เกิดอุบัติเหตุบ่อย มันพังมันเป็นหลุมแบบนี้ขรุขระ

อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาซ่อมแซมหน่อยไหม
เพื่อความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนนะคุณผู้ชมฮะ